ยังคงเป็นเรื่องของงานศพแต่ว่าไปอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
คือผู้ตายเนี่ยก่อนที่เขาจะตายเนี่ยเขาชอบเพลงของคุณชายเมืองสิงห์มาก
แล้วสั่งเสียไว้ถ้าเขาตายช่วยเอาเพลงของคุณชายเมืองสิงไปเปิดให้ที่งานศพหน่อยครับ
นี่เพลงอะไรฮะมาลัยน้ำใจอืม
แล้วก็เพลงอื่นมากมายของคุณชายเมืองสิงครับ
เหมือนงานวัดงานบุญแต่ไม่ใช่นี่คืองานศพงานชาปนกิจศพของนายสมเกียจบุญยง
คือหลายคนก็เออบรรยากาศก็แปลกดีเหมือนกันเออเปิดเพลงคึกคักเหลือเกิน
มาแล้วก็ทำตัวไม่ถูกว่าเอ๊ะเราเราจะรู้สึกว่าเคาะเท้าไปพร้อมกับจังหวะเพลงคุณชายเมืองศรีเออยังงง
ยังไงอยู่นะฮะนางสาคอนบุญยงภรรยาของนายสมเกียจผู้ตายบอกว่า
สามีเนี่ยเป็นคนสนุกร่าเริงเป็นคนชอบคื้นเครงต่างนานาชอบเพลงของคุณชายเมืองสิงห์มากนะฮะ
มักจะบอกครอบครัวเพื่อนฝูงว่าตอนตอนที่ยังไม่เป็นอะไรนะค่ะ
เขาบอกว่าถ้าถ้าตายเนี่ยอย่าเศร้านะแล้วที่สำคัญขอเลยนะ
ให้เปิดเพลงของชายเมืองสิงห์ทั้งงานด้วยให้มันดังไปเลย
ดังนั้นเมื่อสามีตายจริงด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว
เมื่อวันที่ยี่สิบมกราคมที่ผ่านมาภรรยาก็เลยทำตามที่บอก
คือเอาเพลงของชายเมืองสิงห์ไปเปิดตามความประสงค์ของสามี
ตอนแรกเนี่ยจะมีการจ้างโคโยตี้มาด้วยนะแต่เพราะเอิญเงินไม่พอ
ก็เลยเหลือแค่เอาเพลงมาเปิดก็พอนะครับก็เปิดให้แบบนี้
ก็หวังว่าวิญญาณของสามีจะได้รับรู้รับฟังนะครับ
คือสิบปีก่อนนายสมเกียจเนี่ยเคยโด่งดังมาจากยาหมอบอก
เพราะว่าระหว่างนอนรักษาโรคตับแข็งที่บ้าน
ขออภัยยาหมาบอกคุณผู้ชมชื่อมันแปลกหน่อย
เขาเคยโด่งดังจากเรื่องยาหมาบอกเพราะระหว่างที่นอนรักษาโรคตับแข็งที่บ้านเนี่ย
หลงซึ่งเป็นหมาตัวเมียที่เก็บไปเลี้ยงเนี่ย
สะกิดสะกิดให้ไปดูย่าปล้องแดงที่ปลูกเอาไว้ข้างบ้าน
แล้วก็นำไปต้มกับน้ำดื่มจนหายจากอาการตับแข็ง
แล้วมันก็เป็นข่าวโด่งดังทำให้ชาวบ้านไปขอสูตรยาหมาบอก
แล้วก็ไปรักษาอาการจำนวนมากเออมาสะกิด

ก็เลยเป็นโด่งดังเมื่อสิบปีก่อนคือยาหมาบอกนะครับ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่นำมาฝากคือบรรยากาศเรื่องของงานศพที่แบบบรรยากาศมันแปลก
เดี๋ยวนี้เลยเห็นบ่อยนะคะงานศพที่ไม่อยากที่จะให้คนมาร่วมงานเศร้าโศกจนเกินไป
สีชมพูบ้างเอาอะไรไปเล่นบ้างอะไรอย่างนี้นะ
จ๊ะอาสยามมาบ้างแล้วก็มีที่แบบบางทีเป็นเหมือนงานวัดเลย
ก็เป็นรูปแบบต่างกันไปนะคุณผู้ชม